คุณผู้ชมครับสาววัยสิบเก้าปี
ริเป็นนักโกงแชร์ในโลกออนไลน์ซะแล้ว
ชาวบ้านในจังหวัดอุดรธานีแจ้งความจับหญิงสาววัย สิบเก้า ปีรายนี้
หลังจากถูกชักชวนเล่นแชร์ออมทรัพย์
ก่อนนำเงินไปปล่อยกู้รับดอกเบี้ยคืนสูง
แต่สุดท้ายไม่ได้อะไรเลยแล้วก็เสียเงินไปเปล่าด้วยนะครับ
เขาก็ตั้งชื่อเป็นเพจระดาพารวยบ้านระดาพารวย

โดยตัวแทนผู้เสียหาย แปด คนนะครับเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี

เพื่อให้จับกลุ่มสาวอายุ สิบเก้า ปีชาวอำเภอกุจจับจังหวัดอุดรธานี
หลังจากที่สาววัย สิบเก้า ปีคนนี้
ให้นำเงินมาร่วมลงทุนแชร์ออมทรัพย์หรือว่าบ้านแชร์ลัดดา
จนมีสมาชิกกว่า สี่ร้อย คน
ไม่สามารถติดต่อทางมือถือได้นะครับ
ตั้งแต่กลางดึกของวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมา
ส่วนผู้หลงเชื่อตกเป็นเหยื่อนั้นเป็นชาวบ้านในหลายจังหวัด
ทั้งที่อุดรธานีที่ชนบุรีที่กรุงเทพและก็ปริมณฑลนะครับ
โอนมาร่วมลงทุนกว่า หนึ่งร้อยสิบสาม ราย
รวมแล้วเป็นเงินกว่าขออภัยเก้าล้านบาท
ซึ่งผู้เสียหายได้ทยอยเข้ามาแจ้งความที่โรงพักในท้องที่ต่างไว้บ้างแล้วนะครับ
หนึ่งในผู้เสียหายที่จังหวัดอุดรธานีบอกว่า
ก่อนหน้านี้สาววัย สิบเก้า ปีเริ่มมีปัญหาการเงิน

บอกว่าขอเวลาหาเงินและจะนำมาคืนให้ในวันที่แปดธันวาคมที่จะถึงนี้
แต่สุดท้ายหนีไปติดต่อไม่ได้ตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคม
ผู้เสียหายหลายคนเอกใจแล้วล่ะ
ไม่ไหวคาดว่าคงจะไม่ได้เงินคืน

แต่ผู้เสียหายก็บอกว่าหากสาววัย สิบเก้า ปีนำเงินมาคืน

อยากให้ตำรวจจับกลุ่มดำเนินคดีให้หนักเลย

นี่แหละเพราะว่าเธอบอกสมาชิกไว้ว่าจะมาคืนวันพรุ่งนี้ใช่ไหม

ธันวาคมเดี๋ยวต้องรอลองดู

ขอเวลาหาเงินเจ็ดวัน
เขาจะเอามาคืนทุกคนในวันที่แปดเดือนธันวา
แต่พอพวกหนูเราก็รอไปเหมือนแบบ

เพราะว่าเขาบอกว่าเจ็ดวันเขาจะคืน

เหมือนให้ความสบายใจกับ ลูกแชร์

ถ้าถ้าจับได้แล้วไม่มีเงินก็อย่างน้อยก็อยากให้เขาติดคุกค่ะ

จากการที่พันตำรวจโทกุศลสิทธิขันแก้ว
ก็บอกว่าสอบปากคำผู้เสียหายแล้วนะ
เบื้องต้นก็เชื่อว่าผู้เสียหายน่าจะมีมากกว่านี้
ส่วนพฤติกรรมของคนร้ายรายนี้ที่หลอกเหยื่อมาร่วมลงทุน
โดยมีดอกเบี้ยตอบแทนสูงเนี่ยอันนี้ผิดนะคะ
เข้าข่ายผิดพรบแชร์แล้วก็ช่อโกง

จะเรียกผู้เสียหายทั้งหมดมาสอบปากคำ
แล้วสาววัยสิบเก้าปีเนี่ยตอนนี้มีการออกหมายเรียกแล้วด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าไม่มาออกหมายเรียกไปสองครั้งแล้วยังไม่มา

เขาก็เดินทางไปที่บ้าน
ซึ่งเป็นบ้านแฟนนุ่มของสาววัยสิบเก้าปีนั่นแหละคุณนะ

แฟนนุ่มบอกว่าสาวสิบเก้าหนีออกจากบ้านไปแล้ว
พร้อมรถเก๋งแล้วก็ทรัพย์สินมีค่าทั้งหมด
ตั้งแต่เช้ามืดของวันที่สี่ธันวาคม
แฟนบอกว่าก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนเหมือนกัน
แต่ว่าผู้เสียหายบอกอาจจะไม่เชื่อ
คาดว่าแฟนนุ่ม น่าจะรู้เห็นเป็นใจ รู้
ในการ ที่ให้สาววัย สิบเก้า ปีหลบหนี ค่ะ

ว่าคนที่เป็นญาติของสาววัยสิบเก้าปี
ก็ถูกหลอกร่วมลงทุนร่วมลงแชร์ด้วย
ใช่ก็ดูสิผู้เสียหายเป็นสี่ร้อยรายเลยนะคะ